ที่ตลาดสำรองครับคุณผู้ชมครับพ่อค้าแม่ค้าเขาไม่ทนแล้ว
เพราะมีผู้ชายสองคนมาอ้างตัวเป็นตำรวจแล้วก็มาไล่จับแรงงานต่างด้าวในตลาดเขาค่ะ
แล้วไปรีดไถเงินไปเรียกตังค์คราวนี้แหละครับ
มาล้อมรถเลยนะฮะแล้วก็แจ้งให้ตำรวจตัวจริงมาเล่นซะ
หากินง่ายกันนะครับพี่หากินง่ายจังเลยคนเดือดร้อนนะครับ
คนก็เดือดร้อน โควิดจะตายอยู่แล้ว นะครับ โควิดจะตายอยู่แล้วครับ

แล้วขอดูบัตรพี่หน่อยค่ะ รอแป๊บนึงครับผม รอไม่ได้คุณไม่มีสิทธิ์จับครับ
คุณมีบัตรไหม
เป็นตำรวจทำไมพี่ไม่พกบัตรคะ หนูหนูขอดู มันไม่ได้พาไปหาหรือไม่พา
ไปหาสารวัตรคะ

พี่รอก่อนค่ะ เดี๋ยวสารวัตรมา เขาจอดอยู่ตรงหน้าถนนนะคะ หากินก็ลำบากกันอยู่แล้ว

เฮ้ยทำไงดีวะเดี๋ยวสารวัตรตัวจริงมาแล้ว
คงนั่งกันอยู่สองคนบนรถคงคิดอย่างเงี้ย อ่านะฮะนี่เป็นคลิปที่โพสต์นะครับ เก่งเลย
ชาวบ้านในตลาดสำโรงอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการเนี่ย
เข้าไปปิดล้อมรถกระบะสีเทานะครับที่มีชายชะกันสองคนนั่งอยู่
แล้วมาจับแรงงานต่างด้าวเป็นผู้ชายคนหนึ่ง
เอาไปขึ้นรถกระบะแล้วไปรีดไถเงินเขา
แล้วก็พากลับมาส่งนะครับ
จากนี้ยังมีคำเขียนบรรยายเรื่องราว

ฝากหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยอย่าทำ
คนอื่นเดือดร้อนอย่างนี้ค่ะเป็นแค่อาสามารีดไถเงินต่าง
ด้าวบางคนเก็บเป็นรายเดือนเขาเดือดร้อนเที่ยวนี้เขาทนไม่
ไหวเขาเลยรวมตัวกันจับเพื่อดำเนินคดีให้ตำรวจมาเอาตัว
ไปแล้วครับนี่แหละฮะเหตุการณ์นี้พันธบรวจเอกอาทิตย์ซิม
เจริญนะครับท่านผู้กำกับการสพสำรงเหนือท่านนี้ครับท่าน
บอกว่าชายทั้งสองคนไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับโรงพัก
สำรงเหนือนะแล้วพร้อมจะดำเนินคดีรอเพียงผู้เสียหาย
มาชี้ตัวยืนยันเท่านั้นเองครับ
ที่ฝ่ายสืบสวนก็ได้ไปเอาเป็นนำตัวนะครับ จากตลาดมาที่
สภ.นะครับเบื้องต้นก็ทำการสอบสวน แล้วก็ถ่ายรูปทำประวัติ
ไว้ ส่วนขณะนี้เนี่ยทางสภ.สำโรงเหนือเนี่ยครับได้
ให้ฝ่ายสืบสวนเนี่ยเข้าไป รวบรวมพยานหลักฐานนะครับแล้วก็
ติดตามหาตัวผู้เสียหาย ซึ่งเป็นแรงงานต่างด้าว ซึ่งถูก
บุคคลทั้งสองเนี่ยครับเรียกเรียกรับเงินนะครับเพื่อนำตัว
มาร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับบุคคลทั้งสองนะครับ
โดยเด็ดขาดซึ่งยืนยันว่าบุคคลทั้งสองเนี่ยครับ ไม่
ได้เป็นเจ้าที่ตำรวจและไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับ
ทางสภ.สำโรงเหนือครับ ภูมิกับยังบอกอีกใครใครที่เคย
โดนสองคนนี้ทำแบบนี้นะมาแจ้งความเพิ่มเติมได้ที่
สพสำรงเหนือเดี๋ยวจะรวบรวมหลักฐานดำเนินคดี
ต่อไปด้วยเลยครับ